เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูอีกเรื่องหนึ่งดีกว่านะคะเรื่องนี้เกิดในต่างประเทศเป็นเหตุ
รถไฟเนี่ยจะชนกับไม่จะละชนเลย รถไฟชนกับรถบรรทุกอืม
แต่ว่าไม่มีผู้บาดเจ็บเลยใช่ไหมคะ?
ถูกต้องเหตุผลที่ไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตเพราะว่า
วิรกรรมของคนขับรถไฟขบวนนี้

เหตุการณ์เป็นอย่างไรไปชมคลิปนี้พร้อมกันครับ
นี่คือคลิปเหตุการณ์ก่อนที่รถไฟของโปแลนด์ขบวนนี้
จะชนปะทะอย่างแรงครับกับรถบรรทุกที่อยู่บนรางของรถไฟ

แล้วทำกิจกรรมอื่นกันเหมือนเดิมครับ
ทันใดนั้นคนขับรถไฟก็วิ่งออกมาจากห้องขับ

พร้อมกับตะโกนเตือนให้บริษัททั้งขบวนนั้นหมอบลงกับพื้น
ก่อนที่ตัวเขานั้นจะรีบหมอบลงกับพื้นด้วยเช่นกันครับ
โชคดีครับหลังจากรถไฟไปชนกับรถบรรทุกแล้ว
รถไฟไม่ได้เกิดพลิกคว่ำหรือว่าตกราง

เพราะว่าความกล้าหารของคนขับรถไฟขบวนนี้แหละครับ
ที่วิ่งเตือนผู้โดยสารให้หมอบลงก่อนจะเกิดการประทะกัน
ทำให้เหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บร้ายแรง
จากอุบัติเหตุครั้งนี้แต่อย่างใด
ก็ต้องยกให้เป็นฮีโร่ของรถไฟขบวนนี้นะครับ